ประชุมนะครับของผู้นำระดับโลกของวงการกีฬา
เราไปติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
จากการประชุมหารือกันที่ประเทศไทยนะครับจากรายงานครับ
การประชุมใหญ่สมัชชาสหพันธ์กีฬานานาชาติ
ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ประเทศในภูมิภาคอาเซียน
รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดงานนี้
ภายในงานประกอบไปด้วยการประชุมเพื่อพัฒนาในหัวข้อต่าง
กระดับการพัฒนาวงการกีฬาโลกให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ
ของการจัดการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ
พร้อมทั้งยังเป็นครั้งแรกที่มีการจัดงานสปอร์ตเฟสติวัล
ที่จะเป็นการจัดแสดงของสมาพันธ์กีฬาต่างทั่วโลก
ที่ในครั้งนี้มีถึง แปดสิบสี่ สมาพันธ์ที่เข้าร่วมงาน
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้กล่าวเปิดงานสปอร์ตแอคคอร์ดที่หอประชุมกองทัพเรือ

จะช่วยให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ
เป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับวงการกีฬา
และในอนาคตประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางกีฬา

ผมเชื่อมั่นว่าเจตนารมณ์และความปรารถนาดีของทุกท่าน
ตลอดจนความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์
ต่อความก้าวหน้าและแนวทางความร่วมมือด้านกีฬา

จะเป็นจุดเริ่มต้นให้การประชุมนี้ประสบความสำเร็จ
โดยรัฐบาลไทยในฐานะเจ้าภาพและคณะผู้จัดงานขอ
ให้การสนับสนุนการประชุมอย่างเต็มที่
ส่วนนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย

มีผู้สนใจเข้าร่วมงานจากทั่วทุกมุมโลก
กว่า สองพันแปดร้อย คน ซึ่งนับว่ามากกว่าทุกๆปี
และเชื่อมั่นว่างาน Sport Accord สองพันสิบ
จะทำให้นานาประเทศได้รู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
ทุกคนอยากมาร่วมทุกคนอยากมาเจอกัน

โดยเฉพาะประธานของสหพันธ์กีฬา
แต่ละชนิดกีฬานะครับมาถึง แปดสิบสี่ ชนิดกีฬา
ก็ถือว่ามากที่สุดกว่าทุกครั้งที่เคยจัดมา
ก็ทำให้คณะกรรมการจัดการประชุมครั้งนี้
แล้วก็ Sport Accord ที่เตรียมงานกันมาประมาณ

ก็รู้สึกว่างานนี้จะทำให้คุณค่า
ของการประชุม Sport Accord เนี่ย
มีคุณค่ามากขึ้นแล้วก็เป็นที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น

ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เมษายนนี้

จะได้ประโยชน์จากการจัดงานครั้งนี้

และการท่องเที่ยวอย่างมหาศาล นนจิรันดรถ่ายภาพ วีรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน